ลูกข่างเป็นการละเล่นแบบโบราณ
เคยเห็นไหมลูกคางใหญ่ที่ทำจากไม้จริงนะครับ
ก่อนอื่นเรามารู้จักไม้กลมๆนี้ก่อน

ทำจากไม้เนื้อแข็งหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
และนี่ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการเล่นลูกข่างนะคะ
ก็มีไม้มีเชือกมีขนไก่แล้วก็มีน้ำมันพืชค่ะ
ลูกข่างก็คือกีฬาชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ

อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคนเขวี้ยงแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องเครื่องให้โดนลูกข่างที่ทีมน้ำเงินเนี่ยเครื่องไป
แต่ละทีมของตัวเองก็จะประคับประคองให้ลูกข่างของตัวเอง
หมุนให้ได้นานที่สุดโดยใช้น้ำมันพืชนะคะ กับไม้ขนไก่นะคะ
คอยแหย่ตรงตูดของลูกข่างให้มันหมุนได้นานที่สุด
ถ้าลูกข่างหยุดหมุนก่อนก็แปลว่าแพ้นั่นเองค่ะ
เคยเห็นแต่ลูกข่างเล็กอะตอนเด็กที่เราเล่นอะ

โอ้โหไม่ใช่เขียงนะฮะนี่คือลูกคางฮะ

มันคือลูกคางแล้วมันหมุนได้จริง

ใช่ตรงก้นมันจะเป็นแบบเหมือนลูกข่างอันเล็กเลย
ส่วนนี้คือไม้ฮะ ที่เอาไว้เหวี่ยงแล้วก็สะบัด ไทย

คุณรู้ป่ะอันเล็กยังเล่นยากเลยนะ
ใหญ่อย่างนี้ เล่นยังไงอะ
เดี๋ยวดูตอนเขาเหวี่ยงเขาเครื่อง
เขาบอกว่าไอ้ตอนนั้นแหละคือวิธีการ

ตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
จ้าดูตอนเขาเครื่องถ้าแถวบ้านผมเครื่อง
ดูนะคือต้องมีความชำนาญจริงนะ

มาคอย หมุน ตรงตูดมาปั่นต่อใช่ไหม

หมุนต่อ แพ้ นั่นเองค่ะ ก็เป็นกีฬาอีก ถูกต้อง
เนี่ยฮะเขาบอกว่าใครที่หมุนได้นานที่สุด

หมุนนานสุดชนะไปเลย
ตอนนี้เขายังหมุนกันอยู่เลยนะสองอาทิตย์แล้ว

ไม่หลับไม่นอนเลย ตาลอยหมดแล้ว สองอาทิตย์เลยเหรอ นาน
ไป มั้ง ได้ ข่าวว่า วันแรกชนะนะคะ แต่ว่า วันที่ สองก็ไม่ได้ไปดูไม่รู้ ว่าแพ้หรือ ชนะ นะคะสองวันพอสองชั่วโมงสองชั่วโมงก็นาน แล้ว

เป็นเรื่องประเพณีด้วยและเป็นภาพที่หาดูได้ยาก
ขอขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับจากคุณสะพ้ายจีนยูนาน
บอกว่าเป็นการละ เล่น ที่แบบว่า น่าจะสืบ ต่อกันมาก็ เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งนะคะที่
ได้รับอิทธิพลมาจากชาวจีนยูนานนั่นเองครับ

ไม่ง่ายนะคะคุณ ใช่ได้ดูแบบนี้ก็ถือว่าเปิดหูเปิดตาดีเหมือนกันนะ ยาก